แต่ก่อนเราคงจำกันได้โปรงลางสะออนคุณอีทโปรงลาง
มีลาล่าลูลูแล้วก็มีอดีตนางรำอีกมากมายในวง
ที่สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับผู้ชมและแฟนคลับมากมายนะครับ
ตอนนี้มีอดีตนางรำคนหนึ่งวัย สามสิบสอง ปีก็คือคุณปุ้ยโปรงกลางนั่นเอง
ตอนนี้เธอเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะอันตราย
แล้วก็เชื้อได้กระจายไปถึงสมองปรากฏว่าได้รับการผ่าตัดไปแล้วสามครั้ง

เพราะว่าสงสารครอบครัวนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่าย
แต่ว่าตอนนี้กำลังใจมีให้เธอเยอะแยะมากมาย
แล้วก็เธอยังมีรอยยิ้มให้แก่คนที่ไปเยี่ยมให้แก่ทีมงาน

ใช่นะครับเป็นรอยยิ้มของนางสาวนัทธิยาดุษฎีวัฒนธรรมนะครับวัย สามสิบสอง ปี
เป็นอดีตนางรำวงโปรงลางสะอ่อน
ที่ได้รับกำลังใจจากครอบครัวแล้วก็เพื่อนจากวงโปรงลางสะออน
หลังจากที่ล้มป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่สี่นะครับ
โดยนางสาวนัทยาเล่าว่าก่อนนี้ที่จะรู้ตัวว่าป่วยเป็นมะเร็ง
มีอาการท้องผูกแล้วก็ปวดศีรษะเป็นประจำ
แต่เธอคิดว่าเป็นแค่โรคไมเกรนจึงหายาซื้อมารับประทานเองนะครับ
ตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยจนกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมา
มีอาการปวดศีรษะคลื่นไส้และอาเจียนอย่างหนัก
ทางครอบครัวได้พาตัวเธอส่งโรงพยาบาล
พบว่าเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่สี่แล้ว
และเชื้อกระจายไปบริเวณสมองแล้วนะครับ
เจ็บท้องค่ะ แล้วก็ปวดหัวด้วย
เหมือนไม่ถ่ายอะค่ะ ไม่ค่อยชอบถ่าย
ปวดหัวก็คิดว่าตัวเองเป็นไมเกรน
ครั้งแรกที่เรารู้ว่าเราเป็นเนี่ย เป็นยังไงอะคะท้อไหม?
ร้องค่ะ ไม่ท้อแต่ร้องไห้เลยตอนนั้น
มันใจหายว่าอะไรเป็นโรค ได้ยังไงไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อ

ว่าที่ผ่านมาครอบครัวก็หมดเงินค่ารักษาพยาบาล
กว่า สอง ล้านบาท ขายทรัพย์สมบัติที่มีอยู่จนหมด
จึงตัดสินใจพูดกับครอบครัวว่า
หากเป็นอะไรไปไม่ ต้องให้หมอปั๊ม หัวใจแล้ว อ๋อให้ถ่ายให้ ถ่าย แล้วว่า
เนื่องจากที่ผ่านมาหมอได้ปั๊มหัวใจมา

หนูก็ถามคือมันหมดเยอะแล้วอะค่ะ
ทำมาทุกทางแม่ก็ไม่มีตังค์
คือที่บ้านหมดตังค์แล้ว
พร้อมจะขายทุกอย่างถ้าขายได้

คุณหมอคะถ้าเกิดว่าหนูไม่รักษาต่อ

คุณหมอก็บอกว่าถ้างั้นหมอก็เอาตรง
ให้เดือนเดียว แต่ว่าจะทำยังไงได้ก็ยอมรับสภาพ
คุณปุ้ยบอกนะครับว่าเธอยังมีรอยยิ้มแบบนี้ได้
เธอก็มีกำลังใจแบบนี้ได้
เพราะว่าครอบครัวนะครับครอบครัวที่ยังรักแล้วก็ยังห่วงเธอ
แล้วก็ที่สำคัญนี่ก็มีเพื่อนทั้งในสังคมทั้งในวงการเพลง
แล้วก็ทั้งโปรงลางสะออนเองนะครับ
เข้าใจเธอแล้วก็ให้กำลังใจเธออยู่เสมอนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราพูดคุยกับคุณอีทโปรงลางสะออน
วันก่อนไปเยี่ยมคุณปุ้ยเสร็จแล้วก็จะมีคอนเสิร์ต
เพื่อเป็นการช่วยเหลือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลให้แก่คุณปุ้ยด้วยนะครับ
เราพูดคุยกับคุณสมพงศ์คุณาประถม

เพราะว่าวันก่อนก็คือได้มีการไปเยี่ยมไปพูดคุยกัน
เพื่อนวงโปรงลังสะออนก็ยังให้กำลังใจเธออยู่ต่อเนื่อง
และที่สำคัญจะมีการจัดคอนเสิร์ตด้วย

เพราะฉะนั้นสอบถามพี่อีทกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ

ครับได้ไปเยี่ยมน้องปุ้ยมาล่าสุดนี้

น้องปุ้ยอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับไปตรวจ อ๋อครับ
หนึ่งโรงพยาบาลรามา ครับ อ๋อค่ะ

ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำงานถ่ายรายการอยู่แต่ก็ อ่า อืม

ปกติจะต้องเข้ารับการตรวจอีกครั้งหนึ่ง
คนหลายคนก็เลยได้เข้าในการตรวจวันนี้ก่อน
แต่ยังไม่รู้ผลยังไม่ออกมาจากโรงพยาบาลครับ
ก่อนหน้านี้ได้คุยกับคุณปุ้ยแล้วก็ครอบครัว
ว่าเขาน่าจะได้รับการรักษาต่อแล้วเราจะช่วยเหลือกันยังไงต่อฮะ
ก็คือรับการรักษาคือมันอย่างนี้ครับ
เราดูแลกันมาตั้งแต่รู้ข่าว
ก็ในฐานะที่เราเป็นพี่เป็นคนที่เคยร่วมงานกัน
ผมก็คือช่วยกันโพสต์ในเฟสในอะไร
คือให้ช่วยกันรักษาค่ารักษาพยาบาลน้องมาตั้งนานนะครับ
ก็ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือกับคุณตุ๊กกี้ด้วย
คุณตุ๊กกี้ก็เป็นอีกศิลปินหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่

พี่น้องที่เป็นญาติของเขาด้วยแล้วก็มาวันนี้
พ่อแม่เขานี่ครอบครัวเขารวมถึงแฟนเขาด้วยนี่
ใช้เงินไปเยอะมากใช้เงินไปเยอะมาก
เราก็เลยเห็นอาการที่มันจะเกิดขึ้นอย่างนี้
ถึงจะยังไงก็แล้วแต่เราจะต้องช่วยกันให้ถึงที่สุด
อะไรจะเกิดขึ้นแล้วแต่เราจะต้องช่วยกันให้ถึงที่สุด

อ่าคุณผมก็เลยโทรหาน้องตุ๊กกี้โทรหาศิลปินพี่น้องหลายคน
กลายเป็นว่าเราต้องจัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้น
เพื่อช่วยเหลือน้องให้ถึงที่สุดนะครับ
พูดถึงคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นหน่อยฮะ
เราจะจัดคอนเสิร์ตขึ้นที่โรงเบียร์เยอรมันตะวัน
วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ
คุณเพชรสหรัฐนะครับ

แล้วก็วงโปรงลางสะออนทั้งวงเลย

แล้วก็คุณบุ๋มประนัดดาถ้าไม่มีอะไรติดขัด
ก็จะมา ร่วมมอบทุนอีกส่วนหนึ่งให้ด้วยนะครับ
จริงแล้วมันมีศิลปินเยอะมากที่จะช่วยเหลือกัน
แต่ว่าด้วยด้วยเวลาที่มันจำกัดอะไรต่างอาจจะมีเสริมเสริมนิดหน่อยแต่ว่ารวมๆแล้ว
ศิลปินหลายๆคนจะมาช่วยกันในวันนั้นครับผม ค่ะ ชื่อคอนเสิร์ต จาก ที่
จากพี่ถึงน้องนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแฟนๆเนี่ยอยากที่ ครับ
จะไปร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้จะต้องติดต่อทำยังไงบ้าง
คะพี่อีทคะ ก็ใครใครที่สามารถอยากจะช่วยน้องนะครับถ้า ถ้า ไม่
สามารถที่จะมาร่วมงานได้ก็สามารถโอนเข้าบัญชีบัญชีได้
ทำบัญชีเรียบร้อยแล้วก็ซื้อบัตรซื้อตัวเดี๋ยวผมจะลงใน
ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับวันที่ยี่สิบห้ากันยายนที่
ถึงนะครับผมรายได้ทั้งหมดมอบให้น้องและครอบครัวทั้งหมดเลยครับ ทาง
รายการเราหน้าจอเราก็ขึ้นหมายเลขบัญชีให้ด้วยเช่น
เดียวกันนะฮะเราย้ำให้คุณผู้ชมทราบกันหน่อยนะครับพี่
ครับ ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง แปด สาม สี่ สาขาตลาด
นานาเจริญชื่อบัญชีก็คือนายภูเบศอินกลางเดช
ครับแล้วก็นาย มะสองโมระดานะครับนี่คือชื่อบัญชีที่
สามารถที่จะร่วมกันบริจาคได้ใช่ไหมครับ พี่ครับถาม ครับถามถึงเรื่อง ครับ ผม ครับ
ของกำลังใจของน้องปุ้ยหน่อยฮะและกำลังใจของครอบครัวครับ
เป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้ กำลังใจของน้องนี่เต็มร้อยครับ
คือกำลังใจคือพวกเราทั้งญาติทั้งทุกๆคนให้กำลัง ครับ
เหมือนคนปกติครับก็ เรื่องกำลังใจไม่ต้องห่วงนะครับ
เราช่วยเหลือกันแล้วน้องก็ยังมาชมคอนเสิร์ตที่โรงเบียร์
ชมคอนเสิร์ตกันด้วยก็ ฝากทุกท่านเลยนะครับ
ครับก่อนหน้านี้ที่น้องเขามีการให้สัมภาษณ

เพราะค่ารักษาพยาบาลเยอะสูงขนาดนี้แล้ว
ทางคุณอีทเองหรือว่าเพื่อนให้กำลังใจน้องเขายังไงบ้างฮะ

ครับผมก่อนหน้านี้ที่น้องเขาถอดใจ
บอกว่าค่ารักษาพยาบาลเขาสูงขนาดนี้
เขาขอหยุดการรักษาไม่หาหมอต่อ
พี่อีทให้กำลังใจน้องเขายังไงฮะ

แต่ที่เรายังมีลมหายใจเราจะไม่ต้องไปสิ้นหวังอะไร

ก็เข้มแข็งแล้วไม่ต้องห่วงกำลังใจน้องเข้มแข็งนะครับ

จัดรายการ ฝากฝากด้วยนะครับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ
ถ้ามีโอกาสมามาให้กำลังใจน้องนะครับ
ขอบคุณจากผมนะครับอิบงราศร

ได้ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ ได้ครับ คุณอิทครับ ขอบคุณครับ
แต่ว่าถ้าอาการน้องเขาเป็นอย่างไรต่อ

แล้วก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะ หกโมงตรง

บัตรราคา สองร้อย บาท สามารถที่จะโทรไป
ติดต่อขอซื้อบัตรได้เลยเพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ย
หักเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคุณปุ้ยนั่นเองนะคะ